เพราะว่าตั้งแต่หลังเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคม

จะมีความคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากที่มีผลการเลือกตั้งมา
วันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มีถ้อยแถลงครั้งแรกหลังเลือกตั้งไปฟังกันค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้นผมขอขอบคุณทุกคน
ที่ได้ให้กำลังใจในการทำงานของผมและรัฐบาลมาโดยตลอด
ในวันนี้พวกเราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า

ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกภาคการเมือง
ที่รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน
จากนี้ไป ก็คงอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ นะครับของการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ยินดีนะครับและจากนี้ไปก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคน
ได้ร่วมมือกันสร้างความรักความสามัคคี ความมีเสถียรภาพให้กับประเทศชาติ
โดยปราศจากความขัดแย้งร่วมมือกันในการพัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อไป
ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติให้มั่นคงและปลอดภัย
นายกก็แสดงความยินดีกับทุกพักการเมืองอะแหละนะคะ
แล้วก็อยากให้คนไทยร่วมมือกันสร้างความรักสามัคคีปราศจากความขัดแย้ง
เห็นบอกว่าคำถามแรกที่นักข่าวถามพลเอกประยุทธ์ก็คือว่า
ท่านนายกเป็นยังไงบ้างคะแบบบอกพลเอกประยุทธ์เป็นไงบ้างคะ
ท่านตอบว่าก็เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นี่ไง

ก็เรียกว่าเป็นการแถลงครั้งแรกแหละเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักรวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกด้วยว่าเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วก็ยังคงต้องทำหน้าที่เป็นนายกต่อ
กว่าจะมีนายกคนใหม่
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะว่าหลังจากนี้
จะเอายังไงต่อในเส้นทางการเมือง
เพราะเมื่อวานเนี่ยเหมือนคุณธนกรก็เปลยมาว่าก็อาจจะต้องพักผ่อนหรือเปล่า

พลเอกประยุทธ์ตอบแค่ว่าไม่ทราบ

เผยแพร่คลิปนี้ออกมาค่ะเป็นคลิปที่
เอกประยุทธ์ขอบคุณประชาชนทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์

เป็นที่น่าพอใจจนรู้สึกอบอุ่นใจ

ที่จะทำให้เราเป็นผู้ทำต่อทั้งหมด

และกำลัง ทำอยู่ พรรครวม ไทยสร้างชาติได้นำเสนอนโยบาย พรรคของเรายืนยันว่าเราจะยังคงยึด
มั่น ในแนวทางของพรรค อุดมการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือยึดมั่นในชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชน ไม่ว่าเราจะอยู่ใน

ส่วนพี่ใหญ่แห่งสามปอย่างพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

และหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะ เออท่านเป็น

สอสอแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์

นั่นก็คือพลเอกประวิทย์นี่แหละค่ะ
เพราะท่านเป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งนะคะ

สีหน้าค่อนข้างยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ

เส้นทางการเมืองจะเอายังไงจะพักผ่อนไหม

ส่วนเพจของคุณวาสนานาน่วมนักข่าวสายทหารนะคะ

ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นฝ่ายเดินไปหาพลเอกประวิทย์ที่กำลังจะกลับบ้าน
แล้วก็ถามว่าพี่จะกลับบ้านเลยหรือไปพัก

นายกก็เลยแซวว่ากลับบ้านพักผ่อนก่อนใช่ไหม
แล้วก็หัวเราะหยอกล้อกัน
นี่บอกแล้วว่าสามป forever

เขารักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ ครับ

มาดูมองไปข้างหน้ากับพรรคก้าวไกลที่เขาประกาศจัดตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบ เสียงใน หก พรรคการเมือง

แต่ว่าที่สำคัญแหละ ต้องใช้เสียงสวโหวตด้วย

กระบวนการหลังจากนี้จะเป็นยังไง
เริ่มที่นายเศรษฐาทวีสินก่อน
นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรค

นะครับให้โหวตสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล

ตามกติกาตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
โดยไม่ต้องรอให้สวสองร้อยห้าสิบคนเขาออกเสียง
ขณะที่นายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์

วันนี้เนี่ยบอกว่ามีการประชุมกรรมการบริหารพรรคนะ
เพื่อหารือแนวทางการพูดคุยกับพักการเมือง

ส่วนการพูด คุยกับสวใน การโหวตนายกรัฐมนตรีนั้นคำพูด ที่เคยเคยพูดเอาไว้เนี่ยมันจะทำอยู่หรือเปล่าผมคิดว่า

แต่สอสอของพักอะ
บางคนเขาก็รู้จักกับสวบ้าง

อาจจะแบบ มีการ ไปคุยกันส่วน ตัว พรรคการเมืองต่างๆนะครับให้การ ยอมรับ
ส่วน กรณีที่นายเศรษฐาเนี่ยเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์ สวัสดีประชาชนนะครับแล้วก็ร่วมกันปิดสวิตช์

ให้โหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นน่ะ
มองว่าบางพักเคยให้สัมภาษณ์

ของ พรรคที่มีคะแนนเสียงอันดับที่หนึ่งนะครับมันไม่ใช่แค่การ การ
ไม่ใช่ โอกาสที่แค่จะเปลี่ยน รัฐบาล แต่มันคือโอกาสที่เราจะมาร่วมกันทำให้ประเทศ คำพูดที่เคยเคยพูดเอาไว้เนี่ยยังจะทำอยู่หรือเปล่าผมคิดว่าก็ต้อง ไปถาม ว่า ยังทำแบบนั้นอยู่ไหม
มันจะเป็นความสวยงามนะครับของประชาธิปไตยมันจะเป็น หน้าใหม่โฉมใหม่ของของประชาธิปไตยของการเมืองไทยถ้าหากว่า พรรคการเมืองต่างๆนะครับให้การยอมรับเสียงของประชาชนนะครับแล้วก็ร่วมกันปิดสวิตช์
ภูมิใจไทยว่าไงภูมิใจไทย
ตอนนี้แกนนำพักคือไม่ปรากฏตัวกับสื่อเลย
แต่มีแถลงการนี้ออกมา
แถลงการขอบคุณประชาชนที่สนับสนุน

จะให้พักการเมืองที่ได้รับเลือกตั้ง

โดยพักจะรอการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจากกกต.
จากนั้นนะครับจะประชุมคณะกรรมการบริหารพัก
เพื่อพิจารณากำหนดแนวทางของพัก
โดยจะคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชน

ไปดูท่าทีจากฝั่งประชาธิปัตย์มั่ง
สาธิตปิตุเตชะครับตอนนี้รักษาการรองหัวหน้าพรรค
คือบอกถึงกระแสเรียกร้องที่ให้พักประชาธิปัต

เพื่อจะช่วยกันปิดสวิตช์สวเนี่ย
คือเขาบอกว่าอุดมการส่วนตัว

น่าจะเดินในแนวทางที่ทำให้ประชาชนเชื่อมั่น
เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันในพัก
ส่วนชาติไทยพัฒนาว่ายังไงล่ะนะครับ
นายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
บอกว่า พรรคชาติไทยพัฒนานั้น

หากไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับ

นโยบายที่ยั่งยืนและเทิดทูลสถาบันครับ

บอกแล้วว่าเราไม่ได้เดือดร้อนในการที่จะต้องเป็นรัฐบาลนะครับ
แล้วก็เราพร้อมที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน

ก็คงจะไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่ได้บอกว่าการที่จะยกมือให้หรือไม่ยกให้นั้นต้องมีการพูดคุยหารือกันในพรรคก่อน
เพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับ อืม อะ ขอใจเธอแลกคะแนนโหวตได้ไหม ขอใจสวสิคะ เป็นคำแนะนำจากอาจารย์วิษณุเครืองาม ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือหลายฝ่ายกังวลแทนก้าวไกลแล้วแหละว่า ขอใจใคร โอ้จะให้หรือเปล่าอ่า

แต่การโหวตนายกยังไงมันก็ต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
คือหนึ่งคุณหาสอสอเพิ่มจากพักร่วมไหม
หรือสองหรือทำตามคำแนะนำของอาจารย์วิศนุคือ
ใช้ไมตรีแลกใจสวได้ไหม

เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณตั้ง
คุณเพิ่มจำนวนสอสอแล้วเพื่อจะปิดสวิตช์สว
มันจะกลายเป็นผลิตการรัฐสภาหรือเปล่า
เพราะรัฐบาลจะเสียงข้างมากแบบ

มีรัฐบาลในอดีตเคยโดนมาแล้วนะ
รัฐบาลคุณทักษิณพูดไปเลยนะคะ คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่า
ก็เป็นภาระหน้าที่ของก้าวไกลอะแหละ ที่จะต้องรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลตามขั้นตอน ก็เชื่อว่าระหว่างการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มี
สุญญากาศทางการเมืองนะคะ เพราะยังไงตอนนี้ปัจจุบันนี้เราก็มีรัฐบาลรักษาการอยู่ ส่วนพรรคก้าวไกลจะฝ่าด่านสวไปได้หรือไม่
ไม่รู้ เพราะตอนนี้สวมีความเห็นแตกต่างหลากหลายเหลือเกิน เห็นผลคะแนนเลือกตั้ง กลัวมันจะเกิดสุญญากาศ ค่อยๆพูดกันก็คงจะพูดได้ เชื่อผมเถอะปรารถนาสารพัดในปัตตภีเอาไมตรีแลกได้ดังใจจง ถ้าขึ้นต้นด้วยการด่ากันมันก็พูดกันไม่รู้เรื่อง ถ้าทำความเข้าใจกันเหมือนอย่างที่บางคนพยายามทำความเข้าใจเวลานี้อยู่
ส่วนทางด้านของนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย

ก็แสดงความเห็นบอกว่าอย่ากดดันให้ตั้งรัฐบาล สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเลย
เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดหายนะทางการเมืองรอบใหม่ขึ้นนะ
เพราะรัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาดมันจะกลายเป็นผลิตการรัฐสภา
ปราศจากการตรวจสอบถ่วงดุลเพราะว่าถ้ายื่นกฎหมายอะไรไปก็ผ่านหมดแล้วค่ะ
เพราะว่าเสียงฝ่ายค้านก็คือแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้ามันเป็นแบบนั้นนะคะ
ทีนี้แล้วถ้าสวเล่นเกมงดออกเสียงล่ะจะทำยังไง
เขาบอกว่าแรงกดดันมันจะนำไปสู่การหาเสียงในสภาเพิ่มใช่ไหม
แต่จริงไม่ยากหรอกเพราะภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์และชาติไทยพัฒนา
เขาก็กำลังรอสัญญาณอยู่เขาพร้อมจะร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว
อันนี้คุณสมชัยบอกนะ เอ๊ะแต่คุณท็อปเพิ่งออกมาบอกนี่ว่าเขาพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน
อ่าใช่ ครับ อะ เอางี้ละกันคุณสมชายบอกทางออกนะคะ
ก้าวไกลควรปรับท่าทีแล้วก็ปรับลดนโยบายที่แข็งกล้าวในบางเรื่อง
ที่คุณก็รู้ว่าเรื่องอะไรเพื่อให้สวเห็นว่าเป็นพรรคที่สุขุมคัมภีรภาพและพอรับได้